ประเพณีความเชื่อของทางภาคอีสานกันหน่อยถามว่าทำไมทำไมต้องรำอาบน้ำในอ่างแบบนี้ครับ
ดูแล้วงงแล้วก็สงสัยเอาแบบนี้เลยเหรอ กวักน้ำเข้าหาตัวเองเลยครับ นั่นสิ
เขาว่ากันว่ามันเรื่องของการเลี้ยงผีหมอยาวของทางภาคอีสานนะอย่างเช่นจังหวัดมุกดาหารสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์
เขาเชื่อว่าผีหมอลงเลี้ยงในช่วงเดือนสามและเดือนสี่ของทุกปีพิธีการลงอาบน้ำแบบนี้เป็นการตอบแทนผีบรรพบุรุษที่รักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขไง
แล้วก็เป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาทางสายเลือดด้วยถ้าบ้านไหนมีบรรพบุรุษเป็นลูกหลานผีหมอยาวก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาว่าอย่างนั้นนะ